คุณป้าเนี่ยตกใจเพราะเจอโจรใช่ไหมฮะ ส่วนชาวบ้านที่สงขลาตกใจเพราะว่าอะไร ค่ะ
คือมวลน้ำมหาศาลมันหลากทะลักมาแล้วมันมา เหมือนกับจากทางฝั่งภูเขาอะอืม
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นน้ำป่าแล้วมาตอนช่วงตีสี่คือคนยังไม่ทันตื่นดีนะฮะ
อันตรายมากนะครับที่ไหนได้คือบ่อดินขนาดใหญ่เท่าสนามฟุตบอลเนี่ย
บ่อมันแตก แล้วมวลน้ำมันหลากทะลักมาเยอะแบบนี้ครับ โอ้โฮ
อย่ามาไฟมันช็อต สายไฟมันขาดมันช็อตนะนะเดินเข้าไป
กินมา โทรโทรโทร น้ำป่ามาครับน้ำป่ามา
พี่พี่ขยับขึ้นมา โอ้ โอ้น้ำป่านี่มันเคยมาไหม น้ำป่าเนี่ยน้ำข้างบนดอยเนี่ย
ไฟสายไฟมันช็อตน่ะมันขาดเมื่อกี้เนี่ยที่ผมตะโกนบอก
นะ ไหลเยอะเกินอะมันเหมือนกับ
แตกอะ นี่ที่แท้งนี่แหละ ในร้านเนี่ย แต่ละเปิด
เราปลอดภัยอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราอยู่ข้างบนเขาเราไปไม่ได้
ถ้าไปข้างล่างมันเป็นที่ล่างข้างล่างเราต้องใช้สติ ตอนนี้
เราอยู่ที่สูงแล้วเนี่ย เราขึ้นมา เราอยู่บนรถอยู่ใน
รถจอดอยู่ในลานแต่ว่าขยับไม่ได้แล้วเพราะว่าน้ำมันแรงมากเลย
ประโยคสุดท้ายเมื่อกี้แหละครับ
น้ำที่บ่อดินน่าจะแตกหลังจากที่ตอนแรกเขาเห็นน้ำเนี่ย
มันมาเยอะมากแล้วมันหลากทะลักสีขุ่นคลักแบบนี้
เข้าใจว่าน้ำป่ามันหลากแต่ก็เอ้ยเดี๋ยวฝนไม่ได้ตกในช่วงนี้
ก็นั่นน่ะสิ เออ น้ำป่าได้ยังไง สิ่งที่ทำให้พวกพี่ๆ
เขารอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่น้ำมันหลากทะลักมาแบบนี้
เมื่อกี้นี้มีประโยคนี้ที่เขาพูดมาคือสติเราต้องมีสติก่อน
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าไม่มีสตินี่คือตะเลิดหมดเลยนะฮะ
เขาบอกเลยชัดว่าเราอยู่ในที่สูงแล้วเราอยู่ที่บริเวณลานตรงนี้แล้ว
น้ำมันผ่านไปเราตั้งสติกันให้ดีครับรอดตายกันมาได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสี่ครับ
จุดนี้อยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลนาหม่อมที่อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลา
รอจะเข้าไปจอดจู่ๆมวลน้ำมาจากไหนก็ไม่รู้
แล้วมันหลากมาทะลักโอบล้อมรถอย่างรวดเร็วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อย่างที่บอกเข้าใจว่าเป็นน้ำป่าแต่คิดไปคิดมาเดี๋ยวช่วงนี้ฝนไม่ตก
น้ำป่ามาได้ยังไงตะโกนเรียกพนักงานคนอื่นที่กำลังนอนหลับอยู่
แล้วไม่รู้ตัวบอกว่าทุกคนต้องหนีแล้วนะ ตั้งสติแล้วมาอยู่บนรถ
มาอยู่บนที่สูงเพื่อความปลอดภัย บางคนนะฮะวิ่งหนีฝ่าน้ำมาช่วงกลางดึก
แล้วก็กลัวจะเกิดไฟช็อตด้วยที่เขาพูดตอนแรกระวังไฟช็อตนะ
เนื่องจากมีสายไฟขาดแต่สุดท้ายโชคดีมากครับคุณผู้ชม
คุณมิ้นว่าทุกคนนั้นปลอดภัย มวลน้ำเนี่ยมันหลากไหลลงไปด้านล่าง
ถนนสายเอเชียข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งของถนน
แล้วชาวบ้านเนี่ย ขอโทษนะฮะคือก็ซวยไปด้วยอะ
คือน้ำมันข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ท่วมรถยนต์ท่วมบ้าน
ดูครับสภาพตอนเช้าแล้วนี่เห็นไหมฮะ
ถนนนี่คือมีขี้โครนด้วยครับชาวบ้านบางส่วนเก็บของไม่ทัน
แล้วน้ำมันมาเร็วมากแต่ยังโชคดีนะครับ
คือมันมาแล้วมันไปเลยคือไม่ได้ท่วมขัง
อาจจะมีบางจุดที่อาจจะเหลือน้ำปริมๆอยู่ประมาณช่วงตะตุ่มอยู่บ้างเล็กน้อย

ที่จะถอยเข้าที่จะลงการ์ด แล้วอยู่ๆน้ำไหล น้ำไหลมา ผมเข้าใจว่าเขาเปิดน้ำท่อ ครับ ครับ ครับ
ที่เขาบอกในคลิปตอนท้ายว่าเอ๊ะน่าจะเป็นบ่อดินมันแตกเนี่ย

เราลงพื้นที่ครับเมื่อเช้านี้ไปดูร่องรอยของน้ำที่มันไหลออกมาจากบ่อดินบนเขา
แล้วความแรงของน้ำมันกัดซะพื้นที่เนี่ยนะฮะ

เพราะน้ำมันมาเยอะมากแล้วแรงมากด้วย

คุณมิ้นคุณผู้ชมจินตนาการไปไปตามผมนะฮะ ค่ะ
น้ำจำนวนไม่น้อยขังอยู่ในบ่อดิน

นึกภาพสนามฟุตบอลนะสนามสุพัชลาศัยก็ได้

สนามฟุตบอลนั่นคือพื้นที่นะแล้วความลึกประมาณนี้

คุณกำลังจะบอกว่ามวลน้ำที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้
ก็เหมือนกับอ่างเก็บน้ำย่อมเหมือนเขื่อนย่อมอะ
ในบ่อดินที่มีความลึกหรือความสูงของบริเวณ

ตัวทั้งหมดเลยอะ แล้วพื้นที่เท่าสนามฟุตบอลน้ำมันเลยมากมายมหาศาลนะครับ
แล้วบ่อดินนี้มันแตกเนี่ยมันอยู่ระหว่างช่องเขาสองลูก
น่าจะเป็นภาพเมื่อกี้ที่มีคนเหมือนตัวเท่ามดยืนอยู่ตรงจุดนี้บริเวณนี้
เบาะน้ำมันเลยไหลออกจากบ่อดินไปหมดเลยครับ
สาเหตุอะไรที่ทำให้บ่อดินแตกย้อนกลับไป
สภาพดินมันชุ่มน้ำก่อนหน้านี้ฝนตกน้ำท่วมไง
ด้านขวามือของจออันนี้ค่อยกล้องจะแพลนไป
ดินมันอุ้มน้ำชุ่มน้ำตั้งแต่ช่วงฝนตกปลายปีที่แล้ว
แล้วพอช่วงนี้มันอุ้มน้ำไม่อยู่ก็เลยพังทลายน้ำมาเลยหลากทะลักลงไปนั่นเองนะครับ
อีกครั้งว่าโชคดีไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย
แต่คงต้องหาทางแก้และป้องกันต่อไปฮะ